แต่ก็ต้องยอมรับว่าอีกมุมหนึ่งเขาก็มีคนที่เห็นต่าง ค่ะ
โดยเฉพาะข้อเรียกร้องเรื่องการปฏิรูปสถาบันนะครับ
ก็เลยมีการออกมาแสดงพลังตรงนี้กันนะครับ

มีประชาชนที่สวมเสื้อสีเหลืองออกมาแสดงพลังปกป้องสถาบัน

ชาวสุราธานีสิบเก้าอำเภอนะครับ
นัดรวมพลังสวมใส่เสื้อสีเหลืองนะครับ
ในหลวงราชการที่เก้าและในหลวงราชการที่สิบนะครับ

บางคนนี่บอกว่าต้องล่องแม่น้ำตาปีมาเลยก็มี
ตัวแทนนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุราชธานี
เป็นผู้กล่าวแถลงการปกป้องสถาบัน
โดยบอกว่าจะปกป้องสถาบันจนกว่าชีวิตจะหาไม่
สลับกับการขึ้นแสดงจุดยืนของตัวแทนจากกลุ่มต่างๆที่เดินทางมาจาก สิบเก้า อำเภอ
อำเภอก็ต้องล่องเรือมาก็มีนะครับ
นาฬิกาเนี่ยประชาชนร่วมกันเดินแสดงจุดยืนปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ก็เดินจากจุดที่มารวมตัวกันที่สะพานนฤทธิริมแม่น้ำตาปี
ไปยังศาลหลักเมืองสุราธานีระยะทางกว่าสองกิโลเมตร แบบนี้นะครับ
แล้วก็ยื่นข้อเรียกร้องหกข้อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ผ่านทางผู้ราชการจังหวัดสุราธานี
หลังจากนั้นก็ร่วมกันจุดเทียนร้องเพลงชาติเพลงสรรเสริญพระบารมี
แล้วก็แยกย้ายกันกลับนะฮะ ค่ะ
กิจกรรมที่สุราธานีนี่ก็เสร็จสิ้นลงไปเมื่อ สิบแปดนาฬิกานะครับ
ค่ะ ส่วนที่ร้อยเอ็ดค่ะ เมื่อช่วงบ่ายสามโมงนะคะ ที่เวทีกลางแจ้งสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์
ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดก็มีประชาชนสวมใส่เสื้อสีเหลืองแบบนี้นะคะ
ในนามของกลุ่มปกป้องสถาบันและเทิดทูนพระมหากษัตริย์จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ทำกิจกรรมเพื่อแสดงความสำนึกรักประเทศไทยปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
สำหรับในกิจกรรมนี้นะคะก็มีการร้องเพลงชาติเพลงสรรเสริมพระบารมี
เพลงสดุดีมหาราชาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะในลักษณะของการปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะ
มีผู้แทนยื่นแถลงการส่งมอบให้ตัวแทนของฝ่ายปกครองด้วยนะคะ
ก็มีประหลัดอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นผู้รับมอบ
ใช้เวลาไม่นานนะคะก็แยกย้ายกันกลับค่ะ ครับ
มีกิจกรรมที่นครรัชศรีมานะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ บ้านวังกลุ่มนะครับ หมู่สิบสี่ตำบลในเมืองอำเภอพิมาย
ตัวแทนชาวบ้านจากสิบสองตำบลนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยนะฮะ
มาสวมใส่เสื้อสีเหลืองแสดงพลังในการปกป้องสถาบันนะครับ เป็นกิจกรรมเดินรณรงค์สำนึกรักประเทศไทย
ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เชิญชวนให้ประชาชนชาวอำเภอพิมาย
มาร่วมกันปกป้องสถาบันนะครับเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับ
ก็ไปตามถนนสายพิมายชุมพวงนะครับระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะฮะ
ที่ร่วมกันเดินพลังเดินแสดงพลังกันไปนะครับ
มีกิจกรรมร้องเพลงชาติเพลงสรรเสริญพระบรมี
เพลงสะดุดีมหาราชาด้วยนะครับกลุ่มคนรักสถาบัน
นอกจากมารวมตัวกันแสดงพลังแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ยังไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมที่บ้านวังกลุ่มด้วยนะฮะ
ค่ะ คือตอนเนี้ยตรงจุดนั้นน้ำท่วมอยู่นะครับ
จำนวนยี่สิบหลังคาเรือนนะฮะ ก็บอกว่าเป็นการแสดงความ ช่วยเหลือกันนะฮะ
ในฐานะประสบกรณิกรไทยแล้วก็ผสมนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับที่พระองค์ทรงห่วงใยประสบกนิกรทั่วประเทศ
นี่ฮะที่นครราชศรีมานะครับ